ส่วนเรื่องนี้ค่ะโอ้โหเห็นแล้วมันสลดใจแล้วก็ให้ชวนคิดต่อนะคะ
มีคลิปคลิปหนึ่งค่ะโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
ผู้หญิงคนนึงเขาอุ้มลูกไปแล้วอยู่ดีเหมือนกับเอาลูกไปทิ้งเอาไว้ในวัด
คือทิ้งเลยอะแล้วชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ไปช่วยเด็ก
ผู้หญิงคนนี้ก็ยังด่ากับชาวบ้านนะแล้วตะโกนถามชาวบ้านว่า
ก็จะทิ้งอะแล้วจะทำไมเอาอย่างนี้เลยเหรอ

นี่ค่ะ ดูด้วยนะคะ นี่แม่ใจร้ายมากเลยค่ะ นี่ทิ้งลูกเลยค่ะ เอาลูกมาทิ้งไว้ที่วัดนกนะคะ ตอนนี้ลูกกำลังเดินอยู่นี่นะคะ เนี่ยเด็กตัวนิดเดียวเองค่ะ ช่วยดูหน่อยค่ะเนี่ยค่ะ ประกาศเลย แม่เอาลูกมาทิ้งค่ะ ด้วยกันหน่อย เนี่ยเอาเด็กไปทิ้งกันดื้อๆแบบนี้เลยเห็นคลิปนี้ตอนแรก
สิ่งแรกที่คิดก็คือใช่แม่ลูกกันจริงหรือเปล่า
เป็นลูกเขาจริงหรือเปล่าที่อยู่ดีถือมาทิ้งอะนะครับ
แล้วก็ท้ายคลิปจะเห็นว่าผู้หญิงที่อุ้มเด็กไปทิ้งเนี่ย
ก็มีชาวบ้านมาคุยมีตำรวจมาไกลเกลี่ยนะ
เขาก็อุ้มเด็กกลับไปนะแล้วอุ้มเด็กกลับไปจะเอาไปทิ้งที่อื่นอีกไหมอะ

ใช่เหตุการณ์นี้นะคะแม่ของเด็กกับชาวบ้านเถียงกันอยู่นะคะ
เพราะว่าแม่เด็กเนี่ยอุ้มเด็กเป็นเด็กผู้ชายนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าจากการดูนะจากการเห็นด้วยตาเนี่ย
คาดว่าเด็กน่าจะอายุประมาณแปดเดือน

เนี่ยที่วัดนกเขตภาษีเจริญกรุงเทพ
ชาวบ้านไปเห็นก็เลยช่วยอุ้มเด็กเอาไว้ไง
แล้วก็แม่ที่เอาเด็กไปทิ้งเนี่ยก็ตะโกนด่าชาวบ้านไง
ก็จะทิ้งแล้วจะทำไมอะไรแบบนี้
โอ้โห เราส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
คุณปียชาติคงถิ่นไปที่วัดนกที่เขตภาษีเจริญกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ไปคุยกับคนดูแลวัดค่ะ
นายสมเดชกุลชาติเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้

แล้วเห็นผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในคลิปค่ะ

อุ้มเด็กมาตอนแรกเนี่ย

บอกว่าจะไปชงนมให้เด็กกิน

เขาเลยไปช่วยอุ้มเด็กขึ้นมา

แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังโวยวายไม่หยุด
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เลยแจ้งตำรวจนะคะ

ปรากฏว่าที่ตัวผู้หญิงคนนี้

อาการป่วยทางจิตทางประสาท

ก็เห็นคนเยอะเขาก็เข้าไปในวิหารนี่ไงเข้าไปขอเงินพอไม่มีใครให้เขาก็โวยวายออกมาโวยวายป้าง
แล้วก็วางลูกทิ้งแล้วก็ตัวเองก็เดินหนี
ไปเขาบอกใครจะไปไหนก็ไป แล้วพอก็อีกคนนึงผู้ชายคนก็อุ้มลูกมา

มาเถียงกันตรงนี้

ไม่มีอะไรก็มีแต่ ใบ
ใบแพทย์อะ

ต้องคิดต่อว่าแล้วหลังจากนี้ยังไงต่ออะ

ก่อนหน้านี้เคยเห็นผู้หญิงคนนี้ค่ะ
อุ้มเด็กไปทิ้งไว้ที่วัดอื่น

เคยทำมาแล้ว แต่จากเหตุการณ์เนี้ย คนที่อยู่ในเหตุการณ์และตำรวจก็บอกว่า
ตัวผู้หญิงคนนี้ก็อุ้มเด็กกลับไปแล้วอะนะคะทีนี้เขาก็พยายามตามหาว่าบ้านอยู่ไหน
เด็กเป็นยังไงไปทิ้งไว้ที่อื่นหรือเปล่ายังหาไม่เจอ
ตอนนี้ยังหาไม่เจอว่าบ้านของผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ไหนนะคะก็จะต้องตามกันต่อแหละ
เพราะว่าคนสงสารเด็กอะค่ะเป็นห่วงไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะไปเอาไปทิ้งที่ไหนที่อื่นอีกหรือเปล่า
แล้วก็มีอาการป่วยทางจิตธรรมศาสตร์ดูแลลูกได้หรือเปล่า
ดูแลเด็กได้ไหม ใครเจอก็ช่วยเหลือหน่อยนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ นะคะ